คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ครับ

แล้วท่านไม่ได้อยู่ห้องยามค่ำคืน
แต่พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

อยู่มากระโดดถีบประตูห้องของท่าน
เจ้าของห้องที่โดนกระโดดถีบประตูเนี่ย

ผู้ชายคนนี้บุกเข้ามาที่ห้องยามวิการ

เอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล

ถีบประตูห้องเราหาว่าเราเนี่ย

รู้ไหมคุณไม่มีใครอยู่ห้อง

เออ แล้วคุณจะมาว่า
ห้องเราเสียงดังได้ไงคุณมีจุดประสงค์อะไร
ในการที่จะถีบเข้ามาในห้องแบบนี้

พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลเนี่ย

เจ้าของโพสต์นะถามว่าเอ๊ะ

ช่วยอธิบายได้ไหมสั้นแบบนี้

อยากรู้ความจริงว่าผู้ชายคนนี้บุกเข้ามาได้ยังไง

ก็โพสต์ไว้แล้วก็ตอบกลับ

บอกว่าหลังจากที่เขาถีบเข้ามาในห้องแล้ว

เพราะเธอดูกล้องวงจรปิดต่อเนื่องนะครับ
จากนั้นเขาก็ออกจากห้องไป

ครึ่งชั่วโมงเขากลับมาใหม่

เพราะประตูห้องเรามันเสียไปแล้ว

นะถ้าสมมุติเกิดมันเปิดอ้าไว้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาคงสงสัยไง ก็เลยเหมือนกับเอาทิชชู่มายัดให้มันแน่นๆให้ประตูมันปิดอะ ครับ ใช่ฮะแล้วผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่าคือก่อนหน้านี้ช่วงเวลาตีสองเนี่ยเขาได้เอาหู

จากนั้นตีสี่เขาจึงก่อเหตุ

อย่างที่เห็นในคลิปนี้นะฮะ

มีคนอยู่ไหมนิติบุคคล
ยืนยันว่าห้องนี้ไม่มีคนอยู่

เขาได้ยินเสียงจากห้องข้าง

แต่ทั้งห้องซ้ายและห้องขวาเนี่ย

ติบุคคลยืนยันห้องซ้ายและห้องขวา

ไม่มีคนอยู่นะแล้วทีนี้ก็ถามถึงความปลอดภัย

เธอบอกว่าตอนนี้เธอออกมาอยู่บ้านเพื่อนอีกคน

ตำรวจยังไม่ได้ตามอะไรต่อให้
ก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้

แต่ทีนี้ถามว่ากล้าจะไปพูดคุยกับผู้ชายคนนี้ไหม

ถ้าเราอยู่ห้องคืนนั้นเราจะเป็นอันตรายขนาดไหน

ห้องพี่เลี้ยงผีเลี้ยงกุมารอะไรหรือเปล่า

เห็นแบบนี้คนน่ากลัวกว่าผีอีก
หรือว่าผู้ชายคนนี้เขาได้ยินเสียงผีเสียงอะไร

ผมว่าเรื่องนี้ตำรวจต้องตามนะนะครับ

แสดงความคิดเห็นคนเข้าไปเป็นห่วงเยอะเลย

ถ้าอยู่ห้องพักยามค่ำคืนแบบนี้

นี่ยอดวิวคลิปนี้นี่คือเป็นล้านแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ